เป็นกรณีที่บุรุษพยาบาลเข็นเปรย์คนไข้อะค่ะ
ปรากฏว่าจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมเปรย์เนี่ยนะคะมันหักล้มลงมาแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เป็นอุบัติเหตุเหรอเป็นความประมาทเลินเลิกของบุรุษพยาบาลที่เป็นคนเข็นเปรย์เหรอ
หรือว่าเป็นเพราะทางทางมันไม่สะดวกหรือทางกำลังก่อสร้างหรืออะไร
วันนี้มีคำตอบนะคะเพราะว่าล่าสุดเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ต้องบอกพี่กัดกันก่อนว่าเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นวินาทีที่พลเปรย์เป็นบุรุษพยาบาล
เปรย์เข็นเตียงคนไข้ลงจากจุดลาดชันจังหวะเดียวกันนั่นเองค่ะ
เป็นจุดเลี้ยวซ้ายนะคะก็เลยทำให้รถเสียหลัก
คนไข้ตกจากรถเข็นกระเด็นกลิ้งไปกับพื้นเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ
เพราะว่าในจังหวะที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยเวลานั้นมีคนพลุกพลาด
พอคนเห็นแบบนี้ก็กุลีกูจอค่ะพากันเข้ามาช่วยเหลือ
พยุงคนไข้ที่ก็มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะคะ
ขึ้นมาจากพื้นที่เขาไปกระแทก หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์นะคะ
แน่นอนนะคะว่าก็มีคนมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แต่ก็มีคนที่เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเนี่ยเธอมาชี้แจงบอกว่า
เธอเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลดังกล่าวและเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
ย้ำแบบนี้นะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุแปลว่าเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ
และเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประเมินอาการคนไข้เบื้องต้น
คือไม่มีอาการบาดเจ็บเธอบอกแบบนั้นนะคะ
ไม่มีแผลแต่วิงเวียนศีรษะเล็กน้อย
หลังจากนั้นได้มีการส่งคนไข้ไปรักษาตามอาการ
ซึ่งคนไข้ก็สามารถกลับบ้านได้ในวันเกิดเหตุ
และได้มีการนัดมารักษาต่อเนื่องแล้วด้วยนะคะ
ที่สำคัญได้มีการทำรายงานความเสี่ยง
เพื่อแก้ไขระบบการดูแลคนไข้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปสอบถามผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง
ก็คือนายแพทย์ชายสิทธิ์เทพชาตรี
คุณหมอชัยสิทธิ์ได้ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นคือมันเป็นอุบัติเหตุ

สาเหตุเกิดจากกรณีที่เจ้าหน้าที่เพิ่งมาปฏิบัติงาน
ขาดความชำนาญนี่ไง
ขาดความชำนาญถามว่าขาดความชำนาญอะไรบ้าง
หนึ่งเรื่องของการเข็นเปรย์เข็นเตียงคนไข้เนี่ย
ต้องใช้ความชำนาญนะคะไม่ใช่ว่าใครจะไปเข็นก็ได้
เพราะมันมีเรื่องของน้ำหนักเรื่องขององศาการเลี้ยวต่างเนี่ย
ต้องใช้ความชำนาญนะแล้วถามว่าขาดความชำนาญเรื่องอะไร
เรื่องของเส้นทางเพราะว่าเส้นทางในโรงพยาบาลระยองที่มีการเข็นเนี่ย
บางจุดก็ลาดชันบางจุดก็กำลังก่อสร้าง
แต่เอาล่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองนะคะบอกว่า
เรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็ขอโทษประชาชนและรับปากเลยนะคะว่า
จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองบอกว่าตอนนี้ได้มีการตักเตือนเจ้าหน้าที่
ที่ปฏิบัติงานให้มีความรอบครอบให้มีความระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากช่วงขณะนี้บางเราปรับปรุงเส้นทางแล้วก็ก่อสร้างภายในนะครับทำให้ เวรเปรซึ่งเข้ามาปฏิบัติงานไม่ได้ไม่นานเนี่ยยัง ขาดความชำนาญก็ทำให้เวลาขนส่งทำให้มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องกราบขออภัยประชาชนมาหรือเขาให้มา
ที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ เจ้าที่เราก็ได้เรียกมานะครับ ตักเตือนให้มีความระมัดระวังนะครับ
แล้วก็ให้มีการฝึกสอนนะครับให้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้น
อันเดียวกันเรื่องเส้นทางนะที่มีโอกาสเกิดได้เนี่ย
เราจะมีการสำรวจแล้วก็ปรับปรุงเส้นทางนะครับ
เอาล่ะสาเหตุก็ชัดเจนนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองก็บอกว่า
พลเปรย์ก็คือบุรุษพยาบาลที่มาเข็นเปรย์เนี่ยเพิ่งมาทำงาน
หนึ่งขาดความชำนาญในเรื่องของอาจจะน้ำหนักเปรย์ในเรื่องของเส้นทาง
เพราะว่าเส้นทางจุดที่มันเกิดเหตุลาดชันแล้วก็กำลังก่อสร้างด้วย
และที่สำคัญพอมันลาดชันเนี่ยจังหวะที่เขาจะหักซ้ายเนี่ยคุณนึกออกไหม
น้ำหนักตามแรงโน้มถ่วงของโลกมันทิ้งตัวลงมาด้านหน้า
จังหวะที่จะหักซ้ายก็ล้มเลยค่ะ
ผู้ป่วยซึ่งอยู่บนเตียงเนี่ยก็ไหลไปตามช่วงที่เขาหักเนี่ยตกลงไปที่ พื้นเนี่ยนะคะ ใช่